มีอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
คือคลิปของครอบครัวนี้ค่ะนะคะคุณเนย
คุณเนยเนี่ยก็คือวีดีโอคอลคุยกันกับสามี

แล้วคุณผู้ชมคะระหว่างที่เธอกับสามีกำลังคุยกัน
ปรากฏว่าระเบิดลงพอดีค่ะไปดูนาทีนั้นกันหน่อยค่ะ
แหว
ใช่ละ
ใช่ล่ะ เป็นของเจ้าของ

นี่ค่ะคุณผู้ชมคนที่อยู่ปลายทางอีกทางนึง
จะรู้สึกยังไงนะคะคือสามีคุยกันอยู่
แล้ววิ่งหนีระเบิดไปด้วยค่ะเพราะว่าระเบิดมันลง

นี่ค่ะคือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้
คุณเนยเนี่ยนะคะคือคุยวีดีโอคอลกับคุณทัศน์
แล้วตอนนั้นปรากฏเสียงไซเรนดังแล้วเสียงระเบิดก็ดังตามมา
แล้วเนี่ยคุณทัศน์ก็วิ่งวิ่งนี่คือวิ่งหนีตายนะคะ
แล้วอย่างที่เราเห็นในคลิปเลยตรงจุดนั้นมันไม่มีบังเกอร์

คุณเนยบอกว่าจุดที่สามีทำงานอยู่เนี่ยห่างจาก
ฉนวนกาซ่าประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตร
หลังจากเกิดเหตุปะทะเมื่อวันเสาร์สถานการณ์ตรงนั้นก็เริ่มเบาลง
สามีคือคุณทัศน์เนี่ยก็เลยลองไปทำงานดู
แล้วก็คอลคุยกันปรากฏว่าระหว่างคุยกันก็เป็นอย่างที่เราเห็น
ระเบิดลงพอดีนะคุณเนยบอกติดต่อยากนะคะตรงจุดนี้
แต่ว่าคือเวลามีระเบิดทีนึงสัญญาณมือถือก็จะถูกตัดติดต่อไม่ได้
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณเนยบอกว่าได้คุยกันกับคุณทัศน์อีกรอบนึงแล้วค่ะ
คุณทัศน์ยังปลอดภัยดีไม่มีอันตรายใดค่ะ
โอ้โหฟังแล้วก็โล่งใจตามคุณเนยไปด้วย
คุณทัศน์เนี่ยบอกบอกว่าอยากกลับบ้านมากๆเลยค่ะนะคะอยากให้
คุณเนยบอกอยากให้คุณทัศน์กลับบ้านมาก
อยากให้กลับมาอยู่ลูกอีกสองคนก็รออยู่
แต่คุณทัศน์บอกว่าหนี้ยังเยอะอยากจะทำงานต่อ
ขอดูสถานการณ์ต่ออีกสักสัปดาห์หนึ่ง
ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นจะรีบกลับบ้านที่อุดรทันทีค่ะ
หลังจากที่เกิดเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหมคะ
เขาก็นายจ้างก็ให้หยุดก่อน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บังคับให้ไปทำงานนะคะ
เขาบอกว่าอยากอยากทำก็ทำแต่คนไทยก็อยากทำใช่ไหมคะ

พอดีเลิกการมาเลิกการมาของเมื่อวานเนี่ยค่ะ
อาบน้ำเสร็จเสียงไซเลนส์ขึ้นนะคะ
ให้หาที่หลบมันมีเสียงระเบิดแล้วก็ยิงกันขึ้นสนั่นเลยค่ะ

อยากกลับเท่าไหร่แต่อันที่กลัวมันก็กลัวอยู่ค่ะ
แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเขาก็จะกลับค่ะ
ให้กลับมากเลยค่ะถ้ากลับได้ตอนนี้ก็คืออยากให้กลับเลยค่ะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับขอเป็นกำลังใจนะครับ
ให้กับแรงงานไทยทุกคนที่อยู่อิสราเอลตอนนี้นะฮะ
ที่ประสงค์อยากจะกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับมาตุภูมิ